ทุกผู้ชมครับเมื่อคืนนี้โคราชจัดไปสองที่
มีเวทีรำวงที่หนึ่งเวทีหมอลำที่หนึ่งสองที่สองอำเภอ

เอาไปดูที่แรกที่วังน้ำเขียวก่อนครับ
นี่ฮะนี่งานยกช่อฟ้าอุปสมบทหมู่วัดโนนสาวเอ้นะฮะที่วังน้ำเขียวนครราชศรีมา
มีเวทีรำวงย้อนยุคคนมาดูกันเยอะปรากฏว่าวัยรุ่นเจ้าถิ่นกับต่างถิ่นเขม่นกัน
ค่ะ เขม่นกันเรื่องไปแย่งสาวรำวงคนเดียวกันฮะแล้วก็เมาด้วยตามสูตร
ตะลุมบอลกันมั่วไปหมดเลยสุดท้ายมีคนเจ็บไปห้านะครับ
มีเด็กเจ็บอีกคนนึงถูกลูกหลงโดนเศษขวดเนี่ยกระเด็นใส่นะฮะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยวิ่งหนีได้ทันจับไม่ได้สักคนหนึ่ง อ่า ค่ะ
งานฉลองสมโพธิยกช่อฟ้าอุปสมบทหมู่ที่จะมีงานกลางคืนเนี่ย
เลยต้องยกเลิกไปเลยอ้าวเดี๋ยวไปดูอีกที่นะฮะ
อันนี้ที่บัวใหญ่นะครับทุกผู้ชมครับนี่ตีกันเหมือนกันฮะ
เพิ่นสั่งให้ เพิ่นสั่งให้หมอลำเลิกเขาก็ต้องเลิกนะครับ

ครับผม ฉะนั้นขอโทษขออภัยแฟนๆครับ อ้าว
นี่ที่บัวใหญ่นะฮะเมื่อสักครู่นี้โคศกของเวทีหมอลำประกาศ
ยกเลิกการแสดงเลย
คือเขาตั้งใจมาดูหมอลำกันมาจากหลายหมู่บ้านด้วยนะ

เมาแล้วก็ชกกันต่อยกัน

เดินกลับบ้านกันแบบเซ็ง
จากเวทีหมอลำกลายเป็นเวทีมวยไปได้ยังไงคะ